คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราได้มีการลงพื้นที่
ไปยังจังหวัดนนทบุรีนะครับในพื้นที่ที่มีการก่อสร้างโครงการครับ
พบว่าประชาชนชาวจังหวัดนทบุรีส่วนใหญ่
รู้สึกพอใจและดีใจ
เนื่องจากว่าต้องรอคอยโครงการนี้มานานกว่า หก ปีในช่วงของการก่อสร้าง
ทำให้พบกับปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัดเป็นอย่างมากครับ

ว่าจะประหยัดเรื่องของการเดินทางเข้าสู่เมือง
รวมทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายจากราคาน้ำมัน

ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณณนิชาดอนสุวรรณครับ
ในแต่ละวันประชาชนจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในฝั่งนนทบุรี
ต้องสัญจรเข้ากรุงเทพมหานครผ่านถนนกาญจนาพิเศษ
มุ่งหน้าสู่ถนนรัฐนาธิเบส
ทำให้การจราจรหนาแน่นไม่เว้นวันหยุดประจำสัปดาห์
และแต่ละวันต้องใช้เวลาในการเดินทางไปและกลับไม่ต่ำกว่า สอง ชั่วโมง
การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อ
เป็นสาเหตุหนึ่งที่มีผลต่อปัญหาการจราจร
แต่ขณะเดียวกันก็เป็นความหวังในการเดินทางของชาวนนทบุรี
ที่จะช่วยประหยัดเวลาในการเดินทาง
ลดภาระการใช้รถยนต์ส่วนตัวเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จ
และรอที่จะใช้บริการรถไฟฟ้าในปีหน้า

อย่างสมมุติว่าเกิดว่าขับมาทำงานอย่างน้อยอะ
ก็ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
แต่ถ้าเกิดมานั่งรถไฟฟ้าอาจจะประมาณสิบห้านาทีถึงสิบนาที
มันก็ย่นระยะเวลาในการพักผ่อนของเราไปได้ด้วย
มันสะดวกแล้วรถก็รถมันติด
ถ้าเราสามารถใช้รถไฟฟ้าได้เนี่ยมันก็จะประหยัดค่าน้ำมันด้วย
การเดินทางในกรุงเทพตอนนี้มันแสนจะลำบากนะ
ถ้าใช้แต่รถยนต์อย่างเดียว รถไฟฟ้าก็ช่วยได้

นอกจากจะมีส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาการจราจรให้กับชาวนนทบุรีแล้ว
ยังมีส่วนสำคัญที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต
และกระตุ้นเศรษฐกิจของนนทบุรี
เพราะทันทีที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงเกิดขึ้น
การพัฒนาศูนย์การค้าขนาดใหญ่ก็เกิดขึ้นทันที

ที่พลิกโฉมให้ย่านนี้กลายเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ของไทย
หรือแม้แต่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตลอดแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วง
จะเห็นการเกิดขึ้นของคอนโดมิเนียมชื่อดัง
แต่ละโครงการมีราคาเริ่มต้นที่ตารางเมตรละประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
เพื่อรองรับการเติบโตของเมือง
ทำให้ชาวนนทบุรีเชื่อมั่นว่า
รถไฟฟ้าจะนำพาความเจริญมาสู่พื้นที่อย่างแน่นอน
พอรถไฟฟ้ามาเนี่ยทางคอนโดเขาก็เริ่มเหมือนมาหาที่
หาทางทำสร้างอสังหาริมทรัพย์ขึ้นอะไรอย่างนี้
ผู้ประกอบการร้านค้าก็เยอะขึ้นมันก็เจริญขึ้น
คาดหวังนะว่าน่าจะดีขึ้นเพราะว่าจากเดิมเราก็ขายในกลุ่ม
เฉพาะที่พอคอนโดขึ้นมันก็คงเยอะขึ้นนะคะ
เปิดทดลองใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงฟรี

และเปิดใช้บริการอย่างเป็นทางการ
ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมปีหน้า
คาดว่าจะรองรับผู้โดยสารได้ถึง ห้าหมื่น คนต่อชั่วโมง
จะเป็นความหวังที่จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ
ให้กับชาวนนทบุรีต่อไป